การเลือกใช้วัสดุกล่องปิดในงานปักส่วนใหญ่จะใช้ผ้าประเภทผ้าสักกระหลาดที่มีให้เลือกหลากหลายสี
ซึ่งสีผ้าที่นำมาใช้ก็ยังขึ้นอยู่กับสีของวัสดุที่นำมาใช้ปักประดับอีกด้วย
โดยวัสดุที่ใช้ตกแต่งให้ผ้าสักกระหลาดมีความสวยงามวิจิตรโดดเด่นจะปักด้วยด้ายที่มีสีใกล้เคียงกับวัสดุ
ตกแต่งเป็นกลุ่มวัสดุประเภทดิ้นข้อ ดิ้นโปร่ง แล่งนมสาว ซึ่งช่างจะต้องใช้ความชำนาญในการหักข้อมือเพื่อถักแล่งทองออกมาเป็นแล่งนมสาวที่มีลักษณะนูน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน